งานมหากรรมหนังสือระดับนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ณจนถึงวันนี้นะคะมีประชาชนสนใจเดินทางไปซื้อหนังสือซึ่งเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นจำนวนมาก
ติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
ประชาชนจำนวนมากค่ะต้องการที่จะมาหาซื้อหนังสือที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อเก็บเป็นที่ระลึก จึงมีประชาชนบางส่วนนะคะ มารอเข้าคิวตั้งแต่งานยังไม่เริ่มค่ะ
ประชาชนที่ต้องการซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเข้าคิวรอที่จะเข้างาน มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก่อนเวลาเปิดงาน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
และแน่นอนว่าภายหลังเปิดให้เข้างานแล้วประชาชนส่วนใหญ่จะมุ่งไปเลือกซื้อหนังสือที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า
อย่างพันนีนุธิรงค์ชาวกรุงเทพมหานครเล่าว่า วันนี้ตั้งใจมาหาซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะอยากซื้อไปเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษา
ค่ะก็คืออย่างรุ่นเราอะเราอยู่มาจนจนจนขนาดนี้แล้ว
แต่ว่าเรายังมองว่าเด็กหรือแม้กระทั่งลูกเราเองซึ่ง
ซึ่งตอนนี้ลูกมีลูกสองคนนะคะเขาก็จะอายุประมาณสิบแปดกับสิบเก้า
เราก็ยังมองว่าเขายังรู้ระดับหนึ่ง
เพราะเนี่ยเขาไม่ได้รู้ไปถึงว่าก่อนหน้านี้ในหลวงจะเป็นยังไง
ในหลวงทำอะไรมาบ้างเรียนอะไรทำไมท่านถึงมีแนวคิดที่ดี
สมเด็จย่าเลี้ยงท่านมายังไงนะคะซึ่งเรามองว่า ไม่ได้
คือทุกอย่างต้องมาตั้งแต่เด็กแล้วก็สั่งสมมาเรื่อย
แล้วก็อยากให้ลูกได้มีโอกาสไม่ใช่แค่ฟังจากเรา
เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้อ่านเองเขาได้สืบค้นเองมันจะลึกซึ้งกว่า
แล้วเขาจะจะจะซึ้งในในสิ่งที่ท่านทำให้กับประเทศชาติมากกว่าที่เรามานั่งเล่าอะค่ะ
สำนักพิมพ์โป๊ยเซียนเปิดเผยว่าประชาชนชาวไทยให้ความสนใจเลือกซื้อหนังสือ
ที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบ
โดยส่วนใหญ่จะเน้นหนังสือที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แม้บางเล่มจัดพิมพ์มานานนับสิบปีแต่ประชาชนยังคงสนใจ
เพราะอยากหาซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
อาทิหนังสือประมวลภาพพิธีเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี รวมไปถึงพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ขณะกำลังทรงงาน โดยมีพระเสโทหยดที่พระนาสิกก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเช่นกันค่ะ
ขณะที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์บอกว่าหนังสือนิตยสารผู้จัดการ สามร้อยหกสิบ องศาสุดสัปดาห์
เป็นฉบับพิเศษที่จัดพิมพ์ขึ้นมาจำนวนสองฉบับ คือฉบับแรกขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ขายไปทั้งหมดประมาณ สองพัน เล่ม
ส่วนฉบับที่สอง รักพ่อภูมิพล ภายในเล่มจะบอกเล่าถึงพระราชกรณียกิจ
พร้อมรวบรวมธนบัตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ราคาขายเล่มละ ห้าสิบ บาท
โดยเพิ่งวางจำหน่ายได้เพียง สาม วัน มียอดขายไปแล้วกว่า สามพัน เล่มค่ะ
งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จะจัดไปจนถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ทำให้ร้านขายหนังสือตามแผงทั่วไปจำหน่ายหมดแล้ว
โดยคาดว่าในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีประชาชนเดินทางเข้ามาซื้อหนังสือ
ที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าภายในงานเป็นจำนวนมากค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์รายงานจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์